ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์ในบ้านหลังนี้หน่อยนะฮะ
คือลูกสาวเนี่ยเขาส่งคลิปมาให้ทีมข่าวของเราบอกว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้น
เธอบอกว่าอย่างงี้ฮะบอกว่าพ่อเนี่ยติดหมอนวด อืม
ก็ถูกที่บ้านห้ามอย่าออกไปเลยอย่าออกไปเลย
สุดท้ายพ่อโมโหคว้าปืนมายิงรัวในบ้านเนี่ยแปดนัด นะ
แล้วยังขู่ว่าเดี๋ยวจะยิงให้ตายกันให้หมดเลยอะไรประมาณอย่างนี้
เธอบอกโอ้โหกลุ้มใจมากไม่รู้จะทำยังไงอืม

นี่ค่ะ คือออกไปยิงเนี่ยไปยิงเปิดประตูเอาไป
หน้าบ้านแล้วไปยิงขึ้นฟ้าเนี่ยฮะ แต่ท่านผู้ชมฮะ นี่

ไม่รู้กระสุนไปโดนใครไปตกบ้านไหนหรือเปล่าเนี่ย
แล้วมานี่มาเหมือนกับมาบรรจุกระสุนใส่อีก
แล้วมีพูดด้วย บอกเดี๋ยวตายไปพร้อมกันอะไรเนี่ย
นี่ลูกสาวก็ส่งคลิปมาให้เรานะฮะ ลูกสาวบอกถ่ายเองนะ
พ่อถือปืนเปิดประตูไปยิงรัวแปดนัดแล้วเดินมาบรรจุกระสุนใส่แมกกาซีนอีกรอบนึง
แล้วพูดบอกเดี๋ยวจะยิงให้ตายไปพร้อมกัน
โอ้โห คือเธอบอกว่าสาเหตุเนี่ยอันนี้เธอบอกกับเราอย่างนี้นะ
ลูกสาวเขาบอกนะครับบอกว่าสาเหตุมาจากปัญหาครอบครัว
พ่อเนี่ยติดหมอนวดอยากจะออกไปนอกบ้าน
แต่คนในบ้านเนี่ยห้ามไว้ไม่ให้ไป พ่อก็เลยโมโหคว้าปืนไปยิงระบายอารมณ์
พร้อมกับมีข่มขู่ด้วยนี่ฮะแล้วเธอก็เอาเรื่องราวไปโพสต์ในเพจ
รับปรึกษาปัญหาชีวิตและครอบครัวด้วย ค่ะ
ถามว่าพ่อเธอทำแบบนี้เนี่ยผิดไหมหลายคนก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย
ในครอบครัวของเธอแล้วฮะแต่ถ้าถามว่าผิดไหมยิงปืนขึ้นฟ้ายังไงก็ผิดนะฮะ
ค่ะนี่ไม่นับเรื่องอาวุธปืนที่ครอบครองอยู่ด้วยนะฮะ
โอ้โหนี่คือต่อให้ไม่ได้ยิงคนยิงใครแต่ยิงขึ้นฟ้าอย่างนี้ก็ผิดนะครับ
ท่านผู้ชมครับบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเราไปตรวจสอบนะครับ
อยู่ในพื้นที่ตำบลกฤษณาอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ
แต่เท่าที่ถามเนี่ยเขาบอกเขาก็ไม่ทราบเรื่องเหมือนกัน

เพจต่างหรือว่าที่ต่างเนี่ย วันนี้เราก็พยายามติดต่อนะครับ
แต่ว่ายังติดต่อกันไม่ได้ กำนันตำบลกฤษณากำนันยงยุทธผู้ระหง ค่ะ
บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเอาถึงตัวพ่อเนี่ยที่ยิงปืนเนี่ยเขาก็เป็นคนดีนะ
ไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนนะ ไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน ค่ะ
ช่วงหัวค่ำเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยกำนันยงยุทธบอกได้ยินเสียงปืนเหมือนกัน
ได้ยินเสียงปืนดังเท่าที่ได้ยินเนี่ยประมาณสี่นัด
พอรุ่งเช้าลูกสาวของคนที่ยิงปืนไปแจ้งความกับตำรวจสพบังปลามะ
กำนันก็โทรไปหาคนก่อเหตุไปถามสาเหตุว่าไปยิงปืนอะไรยังไง
เขาบอกเขาเครียดเครียดปัญหาส่วนตัวเครียดปัญหาหนี้สินเครียดปัญหาครอบครัว
เครียดทุกอย่างเลย เครียดหลายอย่างเหลือเกิน
ส่วนที่ยิงเนี่ย เขาบอกกับกำนันว่าโอ๊ยผมลองทดสอบกระสุนเก่า
ว่าลูกกระสุนมันด้านหรือเปล่า
เขาก็บอกว่ามันเครียดไปเครียดเรื่องส่วนตัวนะครับ
ความเครียดของเขาถึงได้ระเบิดปืน
และเรื่องรายละเอียดกับลูกสาวอะไรลูกสาวเขาเนี่ย
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเกิดเรื่องอะไร
แต่ นายภัยรัฐเนี่ย แกน่าจะเครียดเรื่องหนี้สินของแกนะครับ
เพราะหมายสารมาเรียกเรื่อยเลย ว่าจะต้องคดีอะไร
เพราะแกก็เป็นหนี้เยอะเรียกว่าน่าจะเป็นสิบล้าน
แล้วอย่างที่ปมปัญหาที่ทางโซเชียลไปลงอะไรว่า
เขาจะมีหมอนงหมอนวดอะไรอย่างนี้จริงไหมครับ

ทีนี้อ่านเรื่องในครอบครัวเขาผมก็ไม่ทราบนะครับ
ก็เราก็ไม่ทราบนะฮะก็เหมือนที่กำนันยงยุทธ์บอกนะฮะ

เรื่องพ่อไปติดหมอนวดอะไรห้ามไม่ให้ออกจากบ้านเนี่ย
แต่ตัวกำนันเนี่ยบอกว่าพ่อเขาบอกว่าเขาเครียดปัญหาหนี้สิน
เครียดปัญหาครอบครัวเครียดหลายอย่าง
แล้วเนี่ยทดสอบกระสุนเก่าว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
โอ้โหคือวิธีทดสอบกระสุนเก่าต้องไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ
คุณจะทดสอบอย่างนี้เกิดมันใช้ได้ขึ้นมาคุณจะทำยังไง

พันธุ์ตำรวจเอกขวัญชัยพัดรักนะครับ
ท่านเป็นภูมิกับการสพบังปลาม้าที่ลูกสาวมาแจ้งความเนี่ย
สั่งให้ตำรวจไปนำตัวผู้ก่อเหตุมาแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีทันทีนะครับ
เพราะมีความผิดตามกฎหมายอาญาเรื่องการยิงปืนโดยใช่เหตุ
โดยมีโทษจำคุกไม่เกินสิบวันปรับไม่เกินห้าพันบาท

แล้วก็ให้ยึดอาวุธปืนมาตรวจสอบด้วยว่ามีทะเบียนถูกต้องหรือไม่
นี่ตำรวจไปแจ้งข้อหาดำเนินคดีแล้วนะครับ

รองศาสตราอาจารย์นายแพทย์สุริยเดลทรีปาตีนะครับ
ท่านเป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเด็กและวัยรุ่น
คุณหมอเดลให้คำแนะนำบอกว่าในกรณีนี้
ควรให้ลูกสาวไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยก่อน
ถ้าจะอยู่ด้วยกันเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัย
ไม่ควรทำหน้าที่เป็นคนคอยห้ามปรามพ่อ เพราะอาจจะถูกพ่อทำร้ายได้
อาจจะได้รับอันตรายได้ หลังจากนั้นเนี่ย
ก็ควรโทรขอความช่วยเหลือจากสายด่วนหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ประชาบดี
หรือแจ้งเหตุหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้ ควรจะนำพ่อเนี่ยเข้าสู่กระบวนการบำบัดรักษาด้วย
ซึ่งมีกฎหมายคุ้มครองความรุนแรงในครอบครัวอยู่
คือคือประเด็นแรกเนี่ยต้องไปทำให้หนึ่งความรุนแรงไม่เกิด
ก็คือทำให้ปลอดภัยก่อนนะก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องของจิตใจครับ
เพราะว่า สมมุติโอ้โหมายิงปืนขึ้นฟ้านี่มันเรื่องอันตรายชีวิตแล้ว
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยหนึ่งสามศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งต้องรีบผนึกกำลังเพื่อที่จะหยุดเหตุการณ์นี้ก่อน
ไปที่พ่อที่กำลังก่อเหตุ แล้วก็นำไปสู่กระบวนการดูแลรักษาตัวพ่อเขา
ซึ่งแน่นอนว่าอ้างว่าไม่มีปัญหาไม่ได้